ได้สวมมุงก็เลยเกือบลืมเลยว่าข่าวแรกข่าวอะไร
องพันยี่สิบสอง ไม่ต้องสับสนนะคะ ระหว่างจอเล็กและจอใหญ่นะคะ คนละคนนะคะ

มงกุฎไปมงลงไปเมื่อคืนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูวินาทีที่เขาประกาศชื่อ

ค่ะ คือเธอคนนี้แอนนาเสืองามเอี่ยมค่ะ
รางวัลที่เธอได้รับเมื่อคืนนี้นอกจากเกียรติ
ชีวิตคนเราเนี่ยเปลี่ยนได้เธอเดินมาถึงจุดนี้ด้วยการสู้แล้วเนี่ยนะคะ

เธอได้มงกุฎสายสะพายเงินสดหนึ่งล้านรถยนต์คอนโดมิเนียมหรูและรางวัลอื่นๆอีกมากมายค่ะ
ส่วนตัวเต็งที่มาคู่ขี้สูสีกันเลยและได้รองอันดับหนึ่งไปเมื่อคืนนี้คือคุณนิโคลีนลิมสนุการ
อะทีนี้มาดูเรื่องราวเรื่องราวของแอนนาเสือกันหน่อย
คือจริง ๆ ต้องบอกว่าเป็นนางงามที่มากับ story จริง ๆ นะ แอนนาเสือเนี่ยอายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ด
แล้วที่บอกว่าเป็นนางงามที่มากับสตอรี่เพราะอะไร เรื่องราวชีวิตของเธอถือว่าเป็นสาวงามยอดนักสู้
สู้ชีวิตมาตลอดจริงค่ะคุณผู้ชมคือโดนชีวิตสู้กลับมาก็เยอะเหมือนกัน
แต่ไม่ได้ทำให้แอนนาเสือเนี่ยย่อท้อเลยนะเพราะว่าเธอเล่าเรื่องราวชีวิตตัวเอง
ว่าชีวิตเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นเพราะอะไรเธอเนี่ยเกิดแล้วก็เติบโตมาในกองขยะ
แต่ว่าตัวเธอไม่เคยด้อยฆ่าตัวเองเลยถามว่าทำไมอะ
พ่อแม่เธอเนี่ยทำงานเป็นพนักงานเก็บขยะของกรุงเทพมหานคร ใช่
แล้วก็มีคุณทวดเป็นแม่ชีนำเธอมาเลี้ยงดูช่วงที่พ่อแม่ทำงาน
ก็เธอเนี่ยเติบโตมากับคุณทวดแล้วเธอเป็นเด็กที่โตมากับข้าวก้นบาทพระ
ใช้คำนี้เลยก็ว่าได้นะ แล้วก็เอาคำสอนต่างๆของพระพุทธศาสนาเนี่ย ค่ะ
ยึดเป็นหลักในการดำเนินชีวิตใช้การศึกษาผลักดันชีวิตตัวเธอเอง
แล้วเรียนเก่งด้วยนะเพราะว่าเธอเนี่ยจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
จากคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเธอก็เดินตามความฝันเข้าสู่วงการนางงาม
เคยเข้าประกวดนางงามเคยเข้าประกวดเวทีนางสาวไทย
แต่ตอนนั้นเธอไม่ได้เข้ารอบลึกนะ
แล้วหลังจากนั้นเธอก็ผันตัวเข้าสู่วงการบันเทิงเล่นละคร
แล้วนี่แหละค่ะมาตัดสินใจอีกครั้งสำคัญในชีวิตเลย
และเมื่อคืนนี้ฝันของเธอเป็นจริงค่ะ
ได้มงกุฎมาครอบครองเมื่อคืนนะคะ
เมื่อคืนนี้นะคะแม้จะเป็นวินาทีความดีใจที่หลายๆคนมองว่าเอ๊ะครอบครัวต้องมา
ค่ะแต่เมื่อคืนนี้ครอบครัวเธอไม่ได้มานะ
คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มาเชียร์นะปกติสาวงามคนอื่นครอบครัวเพื่อนฝูงต้องมาเต็มแล้ว
ขอบเวทีเลยคุณสุภาษาแต่เธอบอกว่าไม่เป็นไร
มงนี้มงกุฎนี้เดี๋ยวเอากลับบ้านไปมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
คือเมื่อวานมีจังหวะหนึ่งตอนหลังจากได้รับตำแหน่งเนี่ย
ทางกองประกวดมีการโทรไปหาคุณพ่อคุณแม่ปรากฏว่าทั้งคู่ไม่มีใครรับสายเลย
เพราะว่านอนหลับอยู่เพราะว่าเช้าเนี่ยจะต้องไปทำงานนะคะ
แต่ว่าเธอก็ยิ้มนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับบ้านไปเนี่ย
คุณแม่ทำงานค่ะแต่ว่าจะเอามงนี่แหละไปหาคุณแม่คุณพ่อ

หนูอยากจะบอกว่าขอบคุณทุกอย่างตั้งแต่หนูเกิดมา
ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่รู้สึกว่าไม่ได้รับความรักจากคุณพ่อคุณแม่
แม้ว่าเราจะเกิดมาแม้ว่าเราจะอยู่ในครอบครัวที่ยากจน
แต่ทั้งสองท่านมอบความรักให้แอนนาเยอะมาก
และมันเป็นสิ่งที่แบบเป็นแรงผลักดันทำให้เรามาถึงตรงนี้ได้
ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆหนูจะเอามงไปหาพ่อกับแม่นะ
และอีกหนึ่งคนสำคัญเลยทวดอย่าบอกอะไรคุณทวด
อยากบอกทวดว่าคือแอนนามาอยู่จุดนี้ได้ไม่ใช่แค่คุณพ่อคุณแม่
ทวดก็เลี้ยงแอนนามาเหมือนกันแล้วก็แม้ว่าวันนี้ท่านจะไม่อยู่แล้ว
แต่ขอให้ท่านรับรู้ได้นะคะว่าวันนี้หนูประสบความสำเร็จแล้วค่ะ
หน้าที่ของแอนนาหลังจากนี้ไปตัวแทนสาวไทยแน่นอนค่ะ
หรือว่าสมัยก่อนเรียกนางงามจักรวาลเนาะนางงามจัก
วาลนะคะ ประกวดกันที่ฟิลิปปินส์ค่ะ ถือว่าเป็นความหวังเลยนะ
ใช่ค่ะคือได้จากเวทีบ้านเราแล้ว
ค่ำคืนที่ผ่านมาเรียกว่าแอนนาเสือสวยสมมง
มงกุฎนี้ถือว่าเป็นมงกุฎสีทอง

แล้วก็สะท้อนทั้งเรื่องของนกยูงแล้วก็ดอกบัว

แสดงความคิดเห็นได้รวมถึงแสดงความยินดี
กับแอนนาเสือที่จะเป็นตัวแทนของสาวไทยไปสู่เวทีระดับโลกด้วยนะคะ
ตอนนี้ดิฉันโดนริบมงกุฎแล้วเรียบร้อย
โดนยึดมงเรียบร้อยแล้ว ใช่ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าตำรวจจะมาด้านหน้า
นี่เป็นมงกุฎที่สิบแปด ก็เลยต้องให้ตำรวจไปก่อน